นี้ก็ต้องพูดถึงค่าน้ำกับค่าไฟนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ค่าน้ำเนี่ยมีความเป็นห่วงว่าจะมีการขึ้นค่าน้ำปลาปลาหรือเปล่า
เรื่องนี้มีคำตอบมาจากทางกปภหรือว่าการประปาส่วนภูมิภาคด้วย
ส่วนค่าไฟใครเปิดบินมาได้รับบินมารู้สึก
เฮ้ยทำไมมันโหดแบบนี้ทำไมมันดูผิดปกติหรือเปล่า
ตอนนี้มีช่องทางให้ร้องเรียนด้วยนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้

โดยกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.
ซึ่งรับผิดชอบให้บริการน้ำปลาปลาในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัด
ยืนยันกระแสข่าวการขอขึ้นค่าน้ำประปาว่า
ทางกรปภยังไม่ได้เสนอให้กระทรวงมหาดไทย
พิจารณาขอขึ้นค่าน้ำแต่อย่างใดครับ

ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบค่าครองชีพ
ที่ปรับสูงขึ้นอยู่แล้วในปัจจุบัน
แล้วหากจะต้องปรับขึ้นค่าน้ำปลาปลาจริง
ก็ต้องพิจารณาในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นครับ
ก็อาจจะต้องรอคอรมอชุดใหม่
หลังเลือกตั้งมาพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ

กำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
ในฐานะหน่วยงานคุ้มครองสิทธิผู้ใช้ไฟฟ้า

ผู้ใช้พลังงานประจำเขตทั้ง สิบสาม เขตพื้นที่ครับ
ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ
และมีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนของผู้ใช้ไฟฟ้า
ดังนั้นหากใครพบปัญหาเรียกค่าไฟฟ้าไม่ถูกต้อง
หรือคิดค่าไฟแพงเกินกว่าอัตราที่กกพกำหนด
สามารถยื่นร้องเรียนได้ครับผ่านทางอีเมล
หรือเข้าเว็บไซต์สำนักงานกกพก็ได้เหมือนกันครับ
หรือคุณจะไปติดต่อสำนักงานคณะกรรมการประจำเขตได้
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ
ส่วนข่าวร้ายข่าวร้ายมาแล้วคุณผู้ชมฮะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ต้องใช้น้ำมันเนี่ย
เมื่อวานนี้ปรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินลง สามสิบ สตางค์
แต่เช้าวันนี้ตีห้าที่ผ่านมามีผลแล้วคุณผู้ชม
ปรับขึ้น สี่สิบ สตางค์ครับ
ทำให้น้ำมันกลุ่มเบนซินขยับไป
แต่ดีเซลยังคงราคาเดิมครับ